หรือยังไงคะ

แต่ว่าเป็นรูปน้องหมา

ไม่กล้าจะเอาช้อนไปตักกินเลยทีเดียว

เหมือนลูกหมานอนหลับ ใช่

อยู่ที่ถนนนิมมารเหมินซอย๑๗

เรียกได้ว่าเป็นไอศครีมน้องหมาที่น่ารักจนแทบจะกินไม่ลง
ที่บอกว่ากินไม่ลงนี่ไม่ใช่ว่ามันไม่น่ากินนะ
แต่มันดูน่ารักดูเหมือนจริงมากจนไม่กล้ากินอะ
มีหลายท่าทางนอนหมอบแบบนี้ก็มี
นอนแบบเหมือนหลับอยู่เลยอะ ใช่
ไอศครีมเหรอคุณชนะ แล้วพอถ่ายรูปเสร็จละลายไหม เป็นไอศกรีมครับ ละลายเรียบร้อยก็

ลายก่อน เพราะมันเป็นรูปทรงอย่างนี้ไม่กล้ากินมันน่ารัก เอาหลอดดูด ถ่ายรูปก่อนนะเนาะ

ใช่แล้วครับแล้วเขาบอกว่านอกจากไอศกรีม
รูปน้องหมาแล้วที่ร้านยังมี

นี้ห้ามกินครับไม่กินห้ามกิน

นะน้องหมานี่ตัวจริงน่ารัก

คือถ้าเกิดว่าใครชอบหมา

ทานไอติมน้องหมาได้นะ
คือร้านนี้ที่มีพันนี้เอาไว้เพราะว่าไอศครีม
ที่เขาจำลองย่อส่วนทำเป็นรูปน้องหมามา

ดูเจ้าหมาสิ น่ารักจังเลยอยู่ที่ไหนนะคุณชนะ

ถ้าหากไปกันไม่ถูกเนี่ยก็ลองโทรไปสอบถามกัน
ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับ
ที่ไปที่เชียงใหม่เขาว่าไปกันเยอะมาก ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ส่วนอีกหมายเลข ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หก หก นะครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มโอ้ยาวไปเลย
ใครที่ชื่นชอบหมาอยากทานไอศครีมน่ารักไปกันได้นะ